ชาวบ้านใจจังหวัดนครราชศรีมาเจอปัญหาภัยแรง
ข้าวยืนต้นตายหมดทั้งนาแล้วนะครับ
ตอนนี้ต้องแห่นางแมวในการขอฟ้าขอฝนแล้วนะครับ
ชาวบ้านในอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมาครับ
รวมตัวกันทำพิธีสวดมนต์ขอฝนที่สารเจ้าพ่อตลาดบ้านเหลื่อม
หลังเจอกับปัญหาฝนทิ้งช่วงยาวนานติดต่อกันหลายเดือนแล้ว
ข้าวกล้าในนายืนต้นตายเป็นบริเวณกว้างครับ
โดยได้นำแมวตัวเมียมาขังในกระทอไม้ไผ่
พอเสร็จพิธีก็ร่วมกันแห่แมวไปตามถนนรอบตลาด
มีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน
ให้ชาวบ้านสองข้างทางได้สาดน้ำตลอดเส้นทางที่แห่นางแมวผ่าน
ตามความเชื่อโบราณแล้วก็นี่การเป็นวิธีแบบโบราณจริงนะครับ
โดยกำหนดแห่นางแมวรอบหมู่บ้านติดต่อกัน สาม วันครับ
ซึ่งสองวันแรกได้ใช้ตุ๊กตาแมวแห่แทนแมวจริงนะ

แต่ฝนไม่ยอมตกลงมาสักที
ในวันที่สามชาวบ้านบอกขอเถอะ
ขอใช้แมวจริงมาแห่ขอฝนดูบ้าง
ทั้งนี้ชาวอีสานเชื่อนะครับว่า
ที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล

เกิดจากดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง
อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะแล้วก็
หรือไม่ก็เป็นชาวบ้านหย่อนศิลธรรม
แล้วก็ทำผิดจารีประเพณี
จึงได้มีการทำพิธีขอฝนกันขึ้น
และที่นำแมวเป็นสัตว์มาประกอบพิธี
เพราะแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำมาขัง
แล้วจากนั้นก็แห่ไปรอบหมู่บ้าน

แมวจะร้องไงเพราะแมวเขาไม่ชอบน้ำ
พอแมวร้องก็เป็นเหมือนการอ้อนวอนเทวดาฟ้าดิน
ให้ฝนตกต้องมาตามฤดูกาลนะครับ